เรื่องกิจกรรมการทำความดียังมีมานำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปดูภาครัฐและภาคประชาชนทั่วประเทศครับ
จัดกิจกรรมทำความดีอย่างต่อเนื่อง
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า

เด็กชายธนาเทพจันทบุรีหรือน้องต้นข้าว

ช่วยทำความสะอาดบริเวณรอบพื้นที่พระเมรุมาจำลอง

เก็บขยะนำต้นไม้ไปวางให้เป็นที่เป็นทาง
โดยได้ใส่ชุดจิตอาสาเฉพาะกิจ
ที่มีหมวกผ้าพันคอปลอกแขนบัตรประจำตัว
และเสื้อพระราชทานครบสูตร
ข้างพระเมรุมาตรจำลองทางศูนย์ดำรงธรรมอุดรธานี
และเทศบาลนครอุดรธานี
ได้ตั้งโรงทานบริการอาหารและเครื่องดื่ม

ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ไปช่วยทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์
ส่วนสมาคมคนพิการจังหวัดสงขลา

ที่จำเป็นไปมอบให้กับผู้ป่วยพิการที่นอนติดเตียง

ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
โดยเฉพาะข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็น
นอกจากนี้ยังเป็นการลงพื้นที่

ส่งผลให้เกิดการพัฒนาจิตใจ

ได้เท่าเทียมกับคนปกติทั่วไป
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างค่ะ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดสามัคคีนุกูล
ได้ช่วยกันเก็บกวาดใบไม้
และช่วยกันตกแต่งต้นไม้โดยรอบวัดศิลา
ซึ่งเป็นสถานที่วางดอกไม้จันทร์
ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ก่อนที่จะไปช่วยงานจิตอาสาเฉพาะกิจ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ส่วนสมาชิกชมรมรถโบราณจังหวัดตรัง

และรับสกรีนเสื้อให้กับประชาชนทั่วไป

ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา
จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้

นำเสื้อสีดำไปสกรีนพระบรมชายลักษณ์

พร้อมข้อความเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเสื้อแต่ละตัวก็ใช้เวลาสกรีน
เป่าให้แห้งเพียงแค่สิบนาที
ก็รอรับกลับไปใส่ได้เลย
จิตอาสากว่า สี่ร้อย คน
ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์

อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีคัน

เราทำความดีด้วยหัวใจ

ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์

ไปที่จังหวัดอ่างทองบริเวณตลาดสด

พ่อค้าแม่ค้าได้นำอาหารข้าวหวาน
โดยเฉพาะขนมจีบน้ำดื่ม
ข้าว ลูกชิ้น โรตี

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจ
ต่อแถวรับอาหารข้าวหวานจำนวนมาก
ปิดท้ายกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรา

จำนวน สามร้อยแปดสิบ ชุด

ไปรอรับอาหารจากทางร้าน
ที่ได้แจกบัตรคิวไปก่อนหน้านี้
หากบางคนที่ไม่มีบัตรคิวทางร้านก็จะแจกให้เพิ่ม
เพื่อต้องการให้ทุกคนได้รับข้าวสารและน้ำดื่มกลับบ้านค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน